ช่วงแรกข่าวแรกวันนี้พาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวกันก่อน
เราก็ต้องไปหาสถานที่ที่มันผ่อนคลายชิวเย็นสบาย

ร่องแพรที่นี่นะคะได้บรรยากาศด้วยนะคะ
แล้วก็ได้มีอาหารอร่อยทานด้วย
อยู่ที่ไหนยังไงตามไปดูสิคะรออะไรล่ะ ไปเลยนี่คือภาพบรรยากาศที่แพล่องหนองเลิงนะคะอยู่ที่อำเภอ
พรเจริญจังหวัดบึงกาล บึงกาลเขาก็มีกิจกรรมให้แบบ
คุณไปนั่งแพร่แบบนี้เหมือนกันนะ
ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าที่นี่กำลังเป็นแหล่งท่องเที่ยวคลายร้อนสุดฮิต

เพราะว่าเขามีแพร่ไว้บริการให้มาล่องแพร่คลายร้อนชมธรรมชาติ
กลางน้ำแบบหนึ่งร้อยหลังเลยคุณ
เยอะมากเลยนะคะจริง
ซึ่งหนองเลิงแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นหนองน้ำสาธารณะขนาดใหญ่
มีพื้นที่ประมาณสามพันหกสิบห้าไร่ค่ะ

รายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่มันสวยสดงดงามคุณเห็นไหม

เหมาะกับการเป็นสถานที่พักผ่อนคลายร้อนในช่วงหน้าร้อนแบบนี้เป็นอย่างมาก
ซึ่งนอกจากจะมีแพร่ไว้บริการแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ยังมีอาหารพื้นบ้านอร่อย
ไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวเนี่ยคุณลองดูหลากหลายเมนูให้ได้อิ่มน้ำสำราญกลางแพกันไปเลย ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเมนูยอดฮิตอย่างส้มตำไก่ย่างปลาเผาและเครื่องดื่มอีกมากมาย
ฟินกันอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ต้องกลัวอดไม่ต้องกลัวหิว
ถ้าคุณถูกลอยแพ้ไว้แบบนี้ คุณสามารถสั่งได้แล้วไป ดูอัตราการให้บริการแพกันหน่อย เออดีเลย ค่ะ
สำหรับชั่วโมงแรกเนี่ยเขาจะคิดสามร้อยบาทแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่หลายชั่วโมง
ชั่วโมงต่อไปก็บวกไปชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทดีค่ะ
สำหรับแพร่เนี่ยเขาก็จะมีขนาดใหญ่มากนะคุณผู้ชมลองดูนะคะ
เขาจะใช้เรือลากออกไปแล้วก็จะไปปล่อยเราทิ้งไว้กลางน้ำแบบนั้น ถูกต้อง ปล่อยลอยแพร่เลย
ค่ะคุณต้องบอกว่ากิจกรรมการลอยแพร่ตัวเองแบบนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าไปเที่ยวในช่วงหน้าร้อนแบบนี้มากนะคะ
ก็อยากแนะนำอ้าวแพ็คกระเป๋าเก็บกระเป๋าไปเที่ยวกันได้เลยนะคะ
ที่หนองเลิงตำบลดอนย่านางอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาล
ใครได้มีโอกาสไปเที่ยวแล้วอย่าลืมถ่ายรูปสวยมาอวดพวกเราสามคนด้วยนะคะ

คือเขาจะเอาเรือลากแพร่เราไปไว้กลางน้ำถูกไหม
แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเรือขายของขับมา
แล้วก็สามารถสั่งได้ว่าเราจะเอาส้มตำไก่ย่างกุ้งเต้นอะไรต่างอย่างนี้
สั่งได้เลยดิฉันชำนาญมากการไปนั่งแพร่แบบนี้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
เข้าฝั่งด้วยตัวเอง รีบยกธงเลยตอนนี้ยกธงจะได้มีคนมาช่วยพากลับ ถูกต้องตอนนี้ต้องการคนช่วยมาก